อาจารย์ช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยว่า
เรือหลวงสุโขทัยโดยสเปคโดยรูปแบบของเขาเนี่ยเป็นยังไงฮะอาจารย์

ก็คือถ้าเราจะเวลาเรากำหนดขนาดของเรือ
กำหนดเป็นระวังขับน้ำนะครับถ้า
คิดง่ายๆคือว่าถ้าเรือจักรีเนี่ยมีระวังขับน้ำเรา แปดพัน
ตัน อันเนี้ยเรือสุโขทัยเนี่ยหนักไม่ถึง หนึ่งพัน ตัน
แต่ว่าเล็กกว่าเรือจักรีแปดเท่า

เรือใหญ่เรือเล็กเนี่ยมีผลต่อการปฏิบัติงาน
เพราะว่าเรือเล็กเนี่ยเราจะออกทะเลใหญ่ไม่ค่อยได้

แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเรือลำนี้จะเป็นเรือที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ
ระบบอาวุธระบบต่างเนี่ยค่อนข้างที่จะทันสมัย

ภารกิจของเขาคืออะไรฮะเรือหลวงสุโขทัย
กิจเนี่ยก็เป็นภารกิจการรบอย่างเดียวเลยครับ
ว่าถ้าเกิดในภาวะสงครามเนี่ยก็ป้องกันภัยทางอากาศ
ต่อสู้กับเรือดำน้ำต่อสู้กับเรือผิวน้ำ
หรือถ้าในภารกิจของภารกิจในยามสงบเนี่ยก็ลาดตะเวนทั่วไป
ปราบโจรสลัดจับน้ำมันเถื่อนอะไรทั่วไปอย่างนี้ อ่านี่
นะฮะนี่คือเรือหลวงสุโขทัย ใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้อับปางลงกลางทะเลที่ประจวบคิริขัน
คือเรื่องของสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวคงจะได้คุยกันแล้วก็วิเคราะห์กันไปนะครับอาจารย์ครับ
แต่ทีนี้อาจารย์อนันโย พออับปางแล้วก็จมลงไป ที่ใต้ทะเลแบบนี้เนี่ย

ผมว่าต้องกู้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าจำไม่ผิด
เนี่ยจุดที่จมเนี่ยห่างจากชายฝั่งตรงบางสะพานเนี่ยสักไม่เกินยี่สิบไมล์ทะเลคือ
ดังนั้นผมคิดว่าน่าจะต้องกู้แน่นอนเพราะ
ถ้าจำไม่ผิดอีกเหมือนกันก็คือว่าทะเลแถวนั้นเนี่ยน่าจะลึกราวสักสี่สิบ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เมตร
ตัวเรือเนี่ยอาจจะสูงสักไม่เกิน ยี่สิบ เมตร แต่ว่าความความยาวของเรือเนี่ยไม่เกิน แปดสิบ เมตร
แล้วภาพที่เราเห็นเนี่ยเวลาจมเนี่ยมันจมอย่างนี้หัวหัวเรือมันโผล่
ภาพสุดท้ายก่อนที่จะจมลงไป ซึ่งจะเป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องของเรือ เรือหลวงกระบุรี ใช่ครับ ใช่กล้อง
ใช่ใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเนี่ยมันยังเป็นอยู่อย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าจมลงไปทั้งหมด
แต่ว่าด้วยความลึกของทะเลด้วยแล้วด้วยพื้นที่ด้วยเนี่ยคิดว่าต้องกู้
เพราะว่าอาจจะเป็นอุปสรรคต่อเรืออื่นได้ ท้องทะเลตรงจุดที่จมเนี่ย
อาจารย์อันโยคาดว่าน่าจะ ลึกลงไปใต้ท้องทะเลสักประมาณสี่สิบห้าเมตร
ราวนั้น เท่าที่มีแผนที่ ราวนั้น ถ้าเกิดเรือหลวง สุโขทัย
ภาพสุดท้ายที่เขาจะเอียงเอียงอย่างนี้ใช่ไหมฮะก่อนที่จะค่อยค่อยค่อย
ถ้าลงไปแล้วสมมุติถ้าเป็นกรณีนี้เลยนะตั้งตั้งฉากอย่างนี้เลยเนี่ย
ความยาวของเขาตั้งแต่หัวมาท้ายเนี่ยแปดสิบ ไม่เกินแปดสิบเมตร ไม่เกินแปดสิบเมตร
ซึ่งยังไงต้องโผล่พ้นน้ำ เพราะน้ำทะเลตรงนั้นสี่สิบห้าเมตร โผล่แน่นอน
โดยประมาณ แต่ไม่ไม่ไม่อย่างนั้นต้องเห็นแล้ว อย่างอย่างสูง ต้องเห็นแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าไม่โผล่พ้นน้ำแล้วน้ำเข้าไปหมดเนี่ยก็คือวางตัวลงไป
แนวราบแนวราบซึ่งมันก็จะส่วนสูงสุดเนี่ยก็น่าจะไม่เกินยี่สิบเมตร
อาจจะเกินยี่สิบเมตรหน่อยแต่ว่าจะจะไม่โผล่ขึ้นมา
ซึ่งควรจะต้องกู้ ควรจะต้องกู้เพราะว่าท่าเรือแถวนั้นมันอยู่ใกล้
ดังนั้นมันจะมีเรืออื่นที่จะเดินทางเข้าไปแล้วก็ ความสูงกับความลึกของเรือของของทะเลตรงนี้
มันอาจจะทำให้รบกวนการเดินเรือของเรืออื่นได้อย่างเช่นเรือถ้ามีเรือสินค้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ลักษณะของที่ลึกลงไปสักสิบเมตรเนี่ยแต่ถ้ามีอะไรกีดขวางเนี่ยก็ถือว่าอันตรายได้ละ
หรือถ้าเกิดวันดีคืนดีมีคลื่นลมแรงในทะเลขึ้นมาอีก พัดขึ้นมาแล้วมันหอบ
แล้วพัดพัดเรือหลวงสุโขทัยที่อยู่ใต้ทะเลไปเรื่อยไปเรื่อยจน จนเราไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหน
มันก็จะเป็นเรื่องอันตราย ดังนั้นเนี่ยโดยโดยพื้นที่ที่จมแล้วก็โดยลักษณะทางกายภาพเนี่ย
คิดว่าควรต้องกู้ แต่อาจจะไม่ต้องเร็วมากก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ครับ
ถ้าเกิดมีคลื่นลมแรงเนี่ยมันก็อาจจะรอไปก่อนเพราะว่าแล้วอย่างอย่างจุดที่สำคัญคือ
ไม่น่าจะมีใครอยู่ในบนเรือแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็ก็คือยังรอก่อนได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง